ครับเราตามความคืบหน้าให้นะฮะเหตุถนนสุดที่สมุทรปราการนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพเลยนะครับถนนเนี่ยซุดลงไปเกือบสองเมตร
นี่ชาวบ้านบอกเพิ่งสร้างได้ห้าเดือนนะ ห้าเดือนนี่ซุดอย่างนี้เลยนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับถนนคอนกรีตเรียบคลองทัพยาวข้างวัดใหม่ปากคลองมอน
ในพื้นที่หมู่เจ็ดนะฮะตำบลศรีษะจราเข้น้อยอำเภอบางเสาธงสมุทรปราการ
แล้วน้ำมันก็ทะลักเข้ามาเนี่ยมีดินโครนดินเลนด้วยนะครับ
ซุดลึกลงไปกว่าสองเมตรนะครับยาวร้อยห้าสิบเมตรได้
เพิ่งก่อสร้างเสร็จห้าเดือนนะ
นี่ฮะ ลำบากเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นถนนคอนกรีต
สายหลักที่ชาวบ้านในชุมชนปากคลองมอนเนี่ย

ประปาที่เป็นท่อเมนเนี่ยที่มันส่งน้ำเข้าหมู่บ้าน
ครัวเรือนก็แตกนะน้ำก็ท่วมขังสูง
เพราะว่าพอถนนซุดมันก็ไปโดนท่อน้ำปลาปลาด้วย
ตอนนี้ทางชาวบ้านก็มาช่วยกันนะครับ
เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกไม่อยากให้ถนนมันซุดกว่านี้
ส่วนนี้เด็กก็เล่นน้ำไปเลย เหมือนมีสระว่ายน้ำเลย
เด็กอะเนอะแต่ผู้ใหญ่โอ้โหกุมขมับเลยฮะ
ปวดหัวเลยผู้ใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าถนนนี้นะฮะเกิดการซุดตัวบ่ายเมื่อวานนี้
ได้ยินเสียงแบบทีแรกเนี่ยมันโอ้โหดังลั่นแบบหลายรอบนะฮะ
ต้องวิ่งหนีตายกันทีแรกดังลั่นมาถึงในบ้านบ้านหลังเนี้ยนะฮะ
ตกใจหนักเลยพอออกมาข้างนอกเอ้าถนนซุดตัว

มันไม่ชินจนตื่นนะ
ได้ยินเสียงบ้านมันลั่นไงแป๊ะ
เป๊ะเลยว่ามันมันดึงบ้านลั่นเลยอะ

เอารถออกไปคันหนึ่ง

ด้วยนะฮะคลองมันลดระดับน้ำด้วยนะฮะ ค่ะ
เดือนก่อนดินที่แถวหน้าวัดติดคลองก็ยุบตัวดึงสาราวัด
พังเสียหายไปแล้วด้วยนะฮะนี่ก็มาถนนที่ตรงนี้อีกนะครับล่า
สุดวันนี้ทางหน่วยป้องกันจังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่ไป
ตรวจสอบแล้วนะครับในอำเภอบางสาวทงก็ไปด้วยนะครับ
นี้ก็ต้องปิดถนนก่อนห้ามรถหนักเข้าก่อน รถเล็กก็พอ
ออกจากบ้านพักก่อนที่อยู่ใกล้เนี่ยตรงเนี้ย อย่างหลังนี้ก็อยู่ไม่ ได้ อืม อันตรายนะ
อันตรายฮะอันตรายนะครับให้ไปอยู่บ้านญาติก่อนนะครับ
ส่วนผู้ที่พักอาศัยแถวนี้เนี่ยที่เสี่ยงเนี่ย
จะมีอยู่หกหลังคาเรือนนะฮะ สามหลังคาเรือนได้รับผลกระทบหนักนะครับ
เรื่องที่อยู่อาศัยด้วยนอกจากถนนนะครับ เดี๋ยวอบตศีรษะจราเข้น้อย
จะจัดงบประมาณมาซ่อมแซมถนนให้ ให้ทางวิศวกรกับทางโยธาจังหวัดของสมุทรปราการเนี่ย
มาดูแลให้จะได้แก้ปัญหาได้ระยะยาว ค่ะ
ว่าต้องสร้างแบบไหนอะไรยังไงลงเสาเข็มไหม
เอาปูนเอาซีเมนหนาเท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไง จะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นอีก
เพราะชาวบ้านบอกว่านี่เพิ่งสร้างได้ห้าเดือน ค่ะ
ไหมฮะห้าเดือนก็สุดแล้ว ครับ นะคะชาว บ้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ